เอาไปดูที่จังหวัดเลยกันหน่อยค่ะ
ชาวบ้านเขาแห่ชื่นชมตำรวจโรงพักหนองหินนะคะ
ไปจับนักเรียนได้อายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี
ซ้อนสามไงคะซ้อนรถกันมาสามคัน

ใบขับขี่ก็ไม่มีไม่มีอะไรสักอย่างเลย

ตำรวจก็มองว่าทำโทษวิธีนี้กันแล้วกัน

วิดพื้นหน้าตู้ยามหนองหินกันไปเลยนะคะ

จากโทษฐานที่ทำผิดกฎจราจร
เมื่อกี้วิทพื้นตอนนี้กระโดดตบ

มีกี่คนอะหนึ่ง สอง สาม สี่ หกคน

เขาก็มองว่ามันก็เป็นวิธีที่บางทีปรับเงินเนี่ย

ก็เลยทำโทษซะเลยเพราะว่าเห็นว่ายังเป็นเด็ก

ซ้ำอะ ใส่ เถอะคือใบ ขับขี่ไม่มีอย่าขับอย่าขี่ ถ้ามีใบขับขี่แล้วถ้าต้องขี่ก็ใส่หมวกกันน็อกเถอะค่ะมันคือความปลอดภัยของตัวคุณทั้งนั้น แหละ นะอบรมกัน ไป อืมเพื่อความปลอดภัย อืม นะ